ไปกินกันต่อแต่ย้ำแบบนี้ว่าเมนูต่อไปนี้
อย่าทำทานเองที่บ้านผิดกฎหมายนะฮะ
เมนูที่เรียกว่ามาชิมกันกันที่นี่ก็คือกัญชา
มีทั้งของหวานมีทั้งของขาวนะฮะที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัย
เขาคิดค้นขึ้นมานะฮะโอ้นักชิมพอรู้ข่าวนะ
ชิมกันใหญ่เลยอยากชิมนะฮะเขาตั้งชื่อเอาไว้น่าทานนะฮะ
ขนมที่ทำมาจากกัญชาเนี่ยมีคุกกี้รื่นเริง ปังกรอบขบขัน
ช็อตเบรดพาเพลินนะฮะแล้วก็มีขนมกรุบกรอบที่มีส่วนผสมของกัญชามากมายนะครับ
ทั้งนี้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศพัฒนาต่อยอดมาจากเมนูของขาวนะฮะ
ซึ่งเคยมีการนำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็มีกัญชาเป็นส่วนประกอบ
แตกลายเป็นขนมกินเล่นอย่างช็อตเบรกพาเพลินนะฮะ
ทำจากงาขาวผสมกับใบกัญชาคุกกี้รื่นเริงนะฮะ
ก็เป็นธัญพืชอบกับใบกัญชานะฮะ
ส่วนผสมก็จะมีจำพวกถั่วแอลมอนนะฮะ
ไปใส่กับใบกัญชาแล้วก็ลูกเกดต่างต่างนะฮะ
แล้วก็มีเมนูปังกรอบขบขันนะ
ก็นำเนยไปอบกับใบกัญชานะฮะ
หนึ่งแพ็คเนี่ยก็จะรับมีปริมาณกัญชาไม่เกิน ศูนย์จุดสองสี่ กรัมนะครับ
ใครที่ไม่ชอบของหวานเดี๋ยวจะอ้วนกันไปก็อะ
ปุ้ยไปกินของเขาแล้วกันนะปุ้ยนะ
เขาก็มีของขาวจากกัญชามาเสิร์ฟให้เหมือนกันกับเมนูมาชิมกันนี่แหละ
หลายคนก็ได้เห็นไปแล้วดูอีกทีแล้วกันนะ
ขนมปังคิกคักนะฮะเป็นขนมปังหน้าหมูที่มีส่วนผสมของใบกัญชานะฮะ
แล้วก็ข้าวกะเพราสุขใจนะครับ
เป็นข้าวราดผัดกระเพราใส่ใบกัญชานะฮะ
เล้งแซ่บสดเพลินและรื่นเริงบันเทิงยำนะฮะ
หลังจากที่เป็นข่าวไปแล้วนะโอ้ยคนเขาก็ต้องอยากชิมอะเนาะนะฮะ
ก็เลยแห่กันไปชิมกันจากต่างจังหวัดก็ไปนะฮะ
ให้การตอบรับกันอย่างดีเดินทางไปชิมเมนูเด็ดกันจำนวนมาก
จนโรงพยาบาลต้องระดมเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยไปช่วยกันนะ
กับแม่ครัวนะฮะในการปรุงอาหารนะบางคนเขาบอกว่าโอ้โหตั้งใจขับรถมาจากกรุงเทพนะไปชิมนะไปชิมอาหารกันกับเมนูมาชิมกันนะฮะโดยเฉพาะพอได้ลิ้มรสแล้วเนี่ยบอกว่าโอ้โหรสชาติดีอร่อยราคาก็ไม่แพงซะด้วยสิครับแต่คุณหมอเตือนเอาไว้นะฮะเมนูแบบนี้เด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานรวมทั้งผู้ป่วยโรคหัวใจโรคตับโรคไตก็ทานไม่ได้การบริโภคกัญชาควรบริโภคไม่เกินวันละห้าใบและจะปลอดภัยกับร่างกายย้ำว่าโรงพยาบาล
ได้รับอนุญาตให้ศึกษาทางการแพทย์คุณจะปลูกจะทำทานเองที่ บ้านผิดกฎหมายโดนจับนะครับ ใช่ ใช่ค่ะย้ำนะคะว่ากัญชาเนี่ยยังไม่ได้เป็นพืชที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เราไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ตามปกติในชีวิตประจำวันนะคะ ครับ อืม ใช่ ครับ ฮะครับ